สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ดวงดีไม่ต้องรอเลยค่ะในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้นะคะ
ดาวพุทธจะมีการโยกย้ายราศีค่ะ
ส่งผลทำให้สี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
ดวงการเงินดีขึ้นทันทีเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยดีกว่านะคะว่า
สี่ราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ
ราศีแรกที่ดวงชะตาดีมากเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะ
พอดาวพุทธมีการโยกย้าราศีก็ส่งผลทำให้ดวงการเงินของคุณดีขึ้นทันทีค่ะ
ดวงดีตั้งแต่วันที่ห้ายาวไปถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้เลยค่ะ
ในช่วงระยะนี้ค่ะดวงการเงินของชาวราศีธนูจะดีและก็โดดเด่นอย่างมากมากเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูค่ะเพิ่มความขยันขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ก็จะทำให้คุณมีเงินเก็บมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ฐานะของคุณมั่นคงเร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ
และถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาค่ะถือว่าดวงการเงินของคุณดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเงินฝืดเงินติดขัดหรือว่าได้เงินช้า
หวังเรื่องเงินก็อาจจะยังไม่สมหวังเต็มที่นะคะ
แต่ในช่วงนี้ดวงเปิดแล้วค่ะดวงชะตาดีเพราะฉะนั้นอุปสรรคในเรื่องของการเงินก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ต่อมาคือชาวราศีพิจิกค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะที่ดวงดีหลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้ายนะคะ
จริงแล้วข่าวดีของชาวราศีพิจิกษ์มีหลายเรื่องมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวราศีพิจิกษ์ยิ้มได้กว้างมากที่สุดเลยนะคะ
ในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะราบรื่นมากเลยค่ะไม่ค่อยติดขัดอะไรนะคะ
รายได้จะไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
ถ้าคุณหวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนระยะยาวนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ
ส่วนในเรื่องของลาบลอยนะคะบอกเลยค่ะว่ามีโอกาสนะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะแต้มบุญทำงานแล้วนะคะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกษ์มีโอกาสได้ลาบแบบพอหอมปากหอมคอในช่วงนี้อยู่นะคะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะจริงแล้วดวงชะตาโดยภาพรวมของคุณค่ะ
ไม่ได้ดีเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
แต่ในเรื่องของการงานในเรื่องของการค้าการทำธุรกิจก็ดีด้วยค่ะ
โดยรวมถือว่าดวงชะตาดีมากเลยนะคะ
แต่เรื่องที่โดดเด่นมากเลยค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะ
ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้รายได้จากหลายช่องทางค่ะ
ถ้าคุณยิ่งทำอาชีพเสริมนะคะ
เช่นอาจจะทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ควบงานเสริมไปด้วย
หรือว่าทำธุรกิจหลายช่องทางนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเป็นกรอบเป็นกรรมในช่วงนี้นะคะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดาวพุทธย้ายมาให้โชคในครั้งนี้ค่ะ
นั่นก็คือชาวราศรีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
อุปสรรคทางด้านการเงินของคุณจะลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วก็จะมีโอกาสดีในเรื่องของการทำเงินในเรื่องของการทำรายได้เข้ามาในช่วงนี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศรีมีนจะสามารถหาเงินได้มากพอสมควรเลยนะคะ
แต่ขอให้อดใจนิดนึงค่ะเพราะว่าลาบก้อนใหญ่ของคุณนะคะตอนนี้จะยังไม่มา
จะต้องรอในช่วงเดือนเมษายนก่อนนะคะ
ชาวราศรีมีนในช่วงนั้นจะมีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่
ใหญ่ชนิดที่ว่าคุณคิดไม่ถึงเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีผู้โชคดีด้านการเงินนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง